คุณผู้ชมคะเราจะได้เห็นภาคประชาชน
นำความรู้ความสามารถรวมถึงความถนัดที่ตนเองมี
มาแสดงออกในรูปแบบของการทำความดีนะคะ
เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยอง
ไปดูคุณครูที่สอนศิลปะคนหนึ่งค่ะ
สอนให้เด็กได้ระบายสีภาพในหลวงราชการที่ เก้า
เพราะว่าต้องการให้เด็กนั้นยึดมั่นในความดี
และมีในหลวงราชการที่ เก้า อยู่ในความทรงจำค่ะ
นายภักดีทัพทิมทองหรือว่าครูตุ๋ย
อายุ หกสิบหก ปี เป็นคุณครูสอนศิลปะ

ได้นำห้องเรียนศิลปะมาไว้ที่โรงทานเจ
ภายในวัดบ้านแลงตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองค่ะ
และได้นำภาพพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งพิมพ์ใส่กระดาษปอนหนาอย่างดี

เพื่อให้เด็กได้นั่งระบายสีตามจินตนาการ
โดยครูตุ๋ยจะสอนเทคนิคการระบายสีให้สวยงาม
แล้วเด็กที่ตามคุณพ่อคุณแม่มาพักรับประทานอาหารในโรงทานเจ
ที่เป็นเด็กอายุระหว่าง สองถึงสิบห้า ปีเนี่ย
ก็จะได้มานั่งร่วมกันระบายสีเป็นจำนวนมากนะคะ
ครูตุ๋ยบอกว่าการได้ตระเวนสอนการวาดภาพ
ระบายสีให้กับเด็กในชุมชนต่างมานานหลายปี
ทำให้ในห่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานี้
ได้นำภาพพระบรมศาธิสลักษณ์มาให้เด็กได้ระบายสีตามจินตนาการ
เพื่อให้เด็กมีพ่อหลวงอยู่ในดวงใจ
และเมื่อระบายสีเสร็จแล้วครูตุ๋ยก็จะมอบให้นำกลับเอาไปไว้ที่บ้านด้วยค่ะ
ตั้งแต่เก็บภาพของในหลวงมาตั้งแต่รุ่นรุ่นเด็กๆเนี่ย
มันเป็นความทรงจำและเรื่องราวของในหลวงนี่มันอยู่ใน ว่ามันอยู่ในใจของผมนะ
ใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่ในหลวงมันอยู่ในใจของผมจริงเลย
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่คิดจะทำตัวเหลวไหลหรือทำตัวไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ไม่ชัดเจนจะทำตัวอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในความดีทำกิจกรรมให้กับสังคม
แล้วก็จะเน้นซื้อเรื่องราวของในหลวงไปจนตาย
มาดูเยาวชนที่ได้มาร่วมระบายสีภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
ก็คือนางสาวพาวินีสิริรัตน์อายุ สิบห้า ปี
โดยนางสาวภาวินีบอกว่าการได้มาระบายสีตามจินตนาการ
ทำให้มีสมาธิจิตใจแน่วแน่

โดยเฉพาะภาพในหลวงราชการที่เก้า

มีความสุขที่ได้วาดรูปในหลวงคือ

เจอท่านหรอกค่ะแต่คือหนูเคยเห็นท่านในทีวีหนูก็มีความสุขแล้วค่ะ เอาคำสอนที่พ่อ บอกมาใช้ใน
ประจำวันนะคะเพราะว่า เออท่านช่วย
เราไว้เยอะมากแล้วก็ต้องสานต่อที่ท่านทำไว้ให้เสร็จค่ะ

ตุ๋ยได้เปิดการสอนวาดรูปและระบายสีมาเป็นประจำนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ และครูตุ๋ยก็สัญญาว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ